ขายซะเองเลยเพื่อเป็นการป้องกันปัญหา
ขายเกินราคา แปดสิบ บาทต่อใบ
ตอนนี้ใกล้เข้าสู่ขั้นตอนของการทำประชาพิจารณ์

เริ่มแล้วที่กองสลากเองจะรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน

ฟังความคิดเห็นทั้งประชาชนผู้ค้ารายย่อยผู้ค้าได้โคต้านะฮะ
สรุปในช่วงนี้ที่มีกระแสข่าวออกมา
ก็มีคนเริ่มแสดงความคิดเห็นแล้วนะครับ
ทางด้านของบอร์ดสำนักงานสลากเนี่ย
ก็มีมติออกมานะ
บอกว่าอาจจะเห็นชอบให้ออกสลากรวมชุดซะเอง
แล้วก็ตอนนี้ฟังเสียงจากทั้งผู้ค้า

ก็มีทั้งคัดค้านและมีทั้งสนับสนุน
แต่ว่าสำหรับผู้ค้าที่เป็นคนพิการ
เรียกร้องให้รัฐเร่งออกสลากรวมชุดโดยเร็ว
เพราะเชื่อว่าแก้ปัญหาสลากแพงได้นะครับ
นี่ฮะประธานส่งเสริมอาชีพและการจ้างงาน
สภาคนพิการทุกประเทศแห่งประเทศไทย

บอกว่าออกเร็วออกเร็วสลากรวมชุดออกเร็วก็ดี
เพราะเป็นวิธีการแก้ปัญหาการขายสลาก

ประชาพิจารณ์ไม่ต้องสำรวจข้อมูลใดๆให้เสียเวลาหรอกนะครับ
แล้วผมไม่ทราบว่าทางสำนักงาน จะรีรออะไร
ก็ไม่ทราบเพราะว่าเขาก็ต้องรู้อยู่แล้ว
ก็บอกว่าจะใช้เวลาสามเดือนเนี่ยในการ ไปเก็บข้อมูลเนี่ย

นะเลขชุดเขาก็สามารถจัดได้เลยทำไมถึงไม่จัด
ส่วนการสำรวจตรวจสอบความคิดเห็นของผู้ค้าสลากินแบ่งรัฐบาลที่จังหวัดเลย
โอ้โหจังหวัดเลยเขาแหล่งขายเลยนะ

แล้วก็มีผู้ค้าบรายย่อยอีกหลายที่
เราก็ไปสำรวจตรวจสอบที่อำเภอเมืองเลย
มากที่สุดในประเทศและยังเป็นการ ตลาดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศด้วยนะครับ
ผู้ค้าหลายรายซึ่งเป็นรายย่อยบอกว่าไม่เห็นด้วยที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จะมาขายสลากรวมชุดซะเองเพราะมองว่าจะทำให้ราคาเนี่ยมันแพงกว่าเดิมซะอีก
ฟังเหตุและผลนะครับของผู้ค้าสลากรายย่อยกันหน่อยฮะ
ผมนะครับพี่ ถ้า กองฉลากจะขายเองเนี่ย ทำได้ครับแต่ว่าถ้ามาถึงมือผู้ขายเล่หรือว่าคนเดินขายนะครับ ผมว่าราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ
เพราะว่ามันจะต่อมาเป็นทอดๆนับตั้งแต่ยี่ปัวลงมาถึงคนเดินขายเลยนะครับเพราะว่า คนเดินขายจังหวัดเลยนี่จะขายทั่วประเทศไทยนะครับเพราะว่า ไม่มียี่ปัวคนไหนไปเดินขายนะครับมีแต่คนจังหวัดเลยไปเดินขายนะครับ
ผมคิดว่าแปดสิบบาทนี่เป็นไปไม่ได้นะครับ
นะครับก็บอกว่าโอ้โหพอรวมชุดกันเองยิ่งจะแพงเข้าไปใหญ่เลยนะ ค่ะ
สลากรวมชุดก็จะไม่ค่อยมาถึงมือของผู้ค้าเลย
จะอยู่แถวยี่ปั๊วซาปั๊วที่เขาก็เกรงราคาไว้อยู่แล้วเขาก็อาจจะเก็บไว้อยู่แล้ว

แล้วพอมาถึงก็ไม่รู้ผ่านมากี่มือแล้วนะบวกมา กี่บาทแล้วก็ไม่รู้ เออ
แล้วพอสลากที่ไม่รวมชุดคนก็ไม่สนใจอีกนะฮะ
แต่ก็มีผู้ค้าสลากอีกกลุ่มที่จังหวัดนครราชศรีมาและที่ชัยนาทที่ทีมข่าวของเราก็ลงสำรวจความคิดเห็นเหมือนกันนะครับ
ก็สนับสนุนแนวทางของสำนักงานสลากนะ
แต่ถ้ารวมชุดแล้วขายเพียงใบเดียวไม่เห็นด้วย
เพราะลูกค้าจะซื้อยกชุดเฉพาะเลขที่สวยเท่านั้น
ทำให้เสี่ยงต่อการขาดทุนนะครับ
ถ้าเข้ารวมเป็นแบบห้าใบ
ใบละแปดสิบ แปดสิบ คือห้าใบรวมกันมาจ่ายให้คนหนึ่ง

แต่ว่าถ้าจะทำใบเดียวใบละสี่ร้อย
คือใบเดียวสี่ร้อยไม่เห็นด้วย
เพราะเราคนขายเรารู้ว่าใบเดียวเนี่ย
วันออกไม่มีใครมาซื้อหรอก
เรากระจายขาดทุนก็ยอม
เรากระจายขายใบละแปดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าก็ขาย

แต่ถ้าใบละร้อยใบละสี่ร้อยเนี่ยคือ
ความเสี่ยงอยู่ที่แม่ค้าทั้งหมด
โอเคเข้าใจแม่ค้าแล้วนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้มีแนวคิดออกมาไงคุณว่า

จะรวมชุดในรูปแบบไหน
ตั้งใจไว้ว่าจะรวมชุดแบบสองใบ
กับรวมชุดแบบกี่ใบนะ

ทีนี้พอรวมชุดกันแล้วจะเอาสองใบเนี่ย
แม็กซ์รวมกันเอาง่ายเอาแม็กซ์รวมกัน

หรือจะเป็นห้าใบเอามาแม็กรวมกันทั้งห้าใบ

ห้าใบหรือว่าจะเอาไอ้ห้าใบเอามารวมเป็นใบเดียวเลย

จะได้ไม่ต้องกระจายใบจะได้พิมพ์แค่ใบเดียว

แม่ค้าเขาก็บอกว่าโอ้โหถ้ามารวมเป็นใบเดียว

เพื่อลูกค้าเห็นว่าเป็นสลากรวมชุด

ลูกค้ารายย่อยเล็กน้อยก็จะไม่มาซื้อเธอแล้ว
มีผลทางจิตใจใบเดียวตั้งสี่ร้อยนะครับ
แนวทางการแก้ปัญหาสลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตอนนี้

การสำรวจตรวจสอบความคิดเห็นแล้ว

ก็ยังคงดำเนินการอยู่อย่างเข้มข้น
เรื่องของการรับแจ้งจากภาคประชาชน

หรือว่าการสุ่มตรวจแผงค้าของกองสลากเอง

แต่ในห่วงนี้ห่วงของการสำรวจความคิดเห็นสามเดือน
คือ๑เมษายนเป็นต้นไปนะฮะ
เมษาพฤษภามิถุนา

ก็ต้องจัดทำช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป
ขอเวลาเตรียมการเพิ่มเติมอีกประมาณอีกบวกไปอีกสองเดือนนะ